อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว

คุณยายท่านหนึ่งนะคะถูกลูกชายทำร้ายร่างกาย
คือเจ็บหนักเลยหน้าตานี่สะบักสบอมเลยนะคะ
ตาปูดบวมเขียวเลยค่ะ
หลังจากนั้นหนีมาแล้วก็มานั่งอยู่ข้างทางแบบนี้
กู้ภัยเห็นกู้ภัยก็เข้ามาช่วย
ตอนแรกก็ไม่อยากจะบอกว่าใครทำร้ายร่างกายด้วยความรักลูก

เนี่ยเป็นช่วงที่กู้ภัยไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เนี่ยนะคะ

คุณยายเนี่ยตาปูดเลือดไหลอาบหน้าไปจนถึงคอ
แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ริมถนนบ้านห้วยกลุ่ม
กู้ภัยก็เข้าไปประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ

กู้ภัยพยายามตะล่อมถาม
ใครทำร้ายร่างกายไม่ตอบค่ะ
ทางกู้ภัยก็ตะล่อมถามไปเรื่อย
จนสุดท้ายแง้มบอกมานิดนึงว่า
ลูกชายแท้ของเธอเองนั่นแหละที่ทำร้ายร่างกาย
กู้ภัยก็เลยบอกว่าต้องแจ้งตำรวจนะ

คุณยายท่านนี้ร้องไห้เพิ่มเติม
ขอร้องไม่ให้แจ้งตำรวจค่ะ
อย่าเอาตำรวจไปยุ่งกับเขาเลย

เรามันสะเพราเองเดินล้มเอง

ทั้งที่ถูกลูกชายตีแต่สรุปสุดท้ายก็บอกว่าตัวเองล้มเอง

ให้กู้ภัยปฐมพยาบาลอยู่แค่ตรงนั้นนะ

แล้วก็ไม่อยากให้กู้ภัยไปส่งที่บ้านด้วย
เพราะถ้ากู้ภัยไปเจอไปเจอลูกชายที่บ้าน
เดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะกันอีกทำร้ายร่างกายกันอีก

กู้ภัยบอกว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริง
ได้แต่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเพจ
บรรเทาสาธารณภัยและอุบัติภัยเพียวเยียงไทยศรีราชา

ตอนเด็กแม่เลี้ยงคุณมาเขาเคยตีคุณถึงขนาดนี้ไหม
ทำไมคุณต้องทำร้ายแม่ด้วยค่ะ
สะเทือนใจจังเลยเวลาที่เห็นข่าวแบบนี้